ชาวอุดรธานีชาวบ้านนะครับ

เรื่องของเกาะคำชโนธถูกกฎหมายนะครับ

แล้วก็ให้มีส่วนเกี่ยวข้อง

เป็นเรื่องที่ข่าวดีของชาวบ้านเลยทีเดียวนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายวานนี้ได้มีการประชุมประชาคม
เพื่อขวาความเห็นชอบของ
จากรัศดรในพื้นที่คำชโนธ

และขออนุญาตใช้ประโยชน์ในที่ดินเกาะคำชโนธ
โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธาน

ผู้นำชุมชนคณะกรรมการคำชโนธ
และประชาชนกว่า สองร้อย คนร่วมประชุมครับ

แต่มีอุปสรรคที่คำชโนธเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์สามแปลง

จัดระเบียบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม

ครับ การประชุมวันนี้เพื่อเป็นการขอใช้พื้นที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เพิกถอนและใช้ประโยชน์ที่ดินสองแปลง
แปลงแรกนะครับเพื่อจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เชิงนิเวศวิทยาคำชโนธ
เพื่อประโยชน์ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมป่าคำชโนธ

และแปลงที่สองเพื่อสร้างศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
สิริสุทธโธหรือว่าคำชโนธ

ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักปฏิบัติธรรม
ไม่รวมพื้นที่เกาะคำชโนธและพื้นที่น้ำทั้งหมดครับ
ที่ประชุมได้ขอมติแยกเป็นแปลง
โดยให้ยื่นขึ้นแสดงตัวนะครับได้ยืนขึ้นแสดงตัว
แปลงแรกจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เชิงนิเวศคำนิเวศนิเวศวิทยาคำชะโนด
ตั้งอาคารอเนกประสงค์ลานจอดรถและร้านค้า
เห็นชอบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เสียง

ส่วนแปลงที่สองสร้างศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาสิริสุทธโธ
หรือพื้นที่สำนักสงฆ์พื้นที่ให้เช่า
ค้าขายในปัจจุบันมีมติเห็นชอบ สองร้อยสอง เสียง

ขออนุญาตขออภัยนะครับ โดยจะนำผลประชุมเข้าประชุมสภาอบตบ้านม่วง
เพื่อขอมติก่อนส่งให้จังหวัดอุดรธานีดำเนินการต่อไป
เป็นข่าวดีนะครับชาวบ้านดีใจมาก